คุณผู้ชมค่ะบันเทิงไทยรัฐเปิดเวทีอีกแล้วจ้า
เย้
ตาสว่างจากความรักสักที
ด้วยซิงเกิ้ลใหม่ของหญิงลีชื่อเพลงว่า
ฮิตนะคะ คาเฟอีนเพลงใหม่ ขอใจเธอแลก ยัง ค่ะ เบอร์โทร

พี่หญิงลีหายใจคอแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสามหายใจเข้าพี่เออนะคะอะมา
พูดถึงซิงเกิลล่าสุดเลย คาเฟอีน เออ เออ ค่ะ โอ้ที่มาที่ไปเป็นไงคะถึงไม่ต้องเป็นเอ็กเพรสโซ่ เออจังสี่
ที่มาก็คือว่าเราติดปากจากการสั่งกาแฟค่ะ ของหญิงลีแล้วก็ทีมงาน แล้วก็เลยเรียกให้มันคล้องจองกันมา อ่า อ๋อ
จนรู้สึกว่า เอ๊ะ เรามาทำเป็นเพลง เอสเปรสโซ่ นะ
สโซ่ต้องตบค่ะเอสเปรสโซ่ อาราบิก้า
บัตตะเลื้อยซ้ายเลื้อยซ้ายเลื้อยซ้าย เลื้อยซ้าย เลื้อย ขวาเออ ไม่ต่อ ไปเรา
ไปต้องมีท่าในการสั่งกาแฟ กว่าจะได้กินกาแฟ
บิกา มันเลิศนะคะเออ เออม่วนมาก เมื่อกี้เห็นพี่ๆเชียร์นะ หญิงลีก็ดีใจมีความสุข แล้วก็รู้สึกว่าเพลง
มันมันมันขับเคลื่อนไปด้วย ความสุขแล้วก็ดนตรี ดนตรีเนี่ยทำให้หญิงรู้สึกรักเพลงนี้ ความสุข อืม
ว่าร้องเพลงตลาดนี้เห็นไหมหญิงลีแต่งตัวแบบ คุณระวังเขา ตบ คุณอยู่ นางร้ายเลยนะ เออนะคะ
นะ ติตาใช่ไหม ข้าวเหนียวปั่นแล้วนะ เอ เธอร้ายมากเลยนะ บทบาทเจ้าเป็นจังใสคือเล่นลายจังสีน่ะมองกล่องเด้ ขอบคุณ ใช่ค่ะ ทายาทพันธุ์ข้าวเหนียว เออ เป็นยังไงบ้าง เอาคุณผิ
ที่ผู้กำกับให้ตะโกน ตะโกนอีกอะมันมันแรงแล้วนะคะ อะ เออจะเอาอีกเหรอแววตาตัวร้ายเป็นยัง ไงแววตาตัวร้ายบอกเข้าไป ไอขอโทษที คือโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องนับหนึ่งสองสามหันเข้าฝาก่อน ร้าย ฉันโกรธ เขามาก เอ อ เอากล้องไหน กล้องไหน กล้อง นี้กล้องนี้ เอากล้องนี้กล้องนี้เอากล้องซูมเดี่ยวไปเลยกล้องซูมเดี่ยวเลย โกรธมากโกรธ มาก ฉัน ฉันโกรธ เขามาก ฉันโกรธเขามากอ่า
ขอโทษทีจะไอนะ คือว่าหญิงลีอะ

เท่ามาจะได้มีงานทำจะได้กวาดพื้นกวาดถูบ้านเดี๋ยว

ยุมากไงคะ แต่แต่ทีนี้พอหญิงลี ค่ะ
ว่างจากคอนเสิร์ตที่โควิดเนาะ ค่ะ

แล้วพอ ค่ะแล้วก็ renovate แล้วก็ renovate ใช่ไหมคะ
นั่นแหละ น่าเล่น ยอดจองที่พักเป็นไงบ้างพี่ เต็มแล้วบอกค่ะ ยอดจองห้องพัก สามสิบ ห้องก็ค่อนข้างไม่เพียงพอ หญิงหญิงก็เลยกำลังก่อสร้างเพิ่มให้ครบ ห้าสิบ ห้อง นะคะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีห้องสัมมนาด้านล่างโซนด้านล่างติดริมสระฟูมูลค่ะ เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญนะคะ เผื่อบันเทิงไทยรัฐสักห้องหนึ่งนะพี่เนาะ นัดไปแล้ว
ธันวาคมสิไปหาด้วยจ้า ขอเฮ็ดสกูปแน่ เออ อุ้ยไปเลยค่ะนะคะ
แล้วหญิงลีสิเฮ็ดเอ่อเป็นน้ำพุร้อนนะคะเด้อ โอ้ เราก็ไปอาบแบบเอ็กเพรสโซ่ ให้พี่หญิงลีฝากผลงานกันก่อนดีกว่า ขอบคุณมากจริง ๆ เลยค่ะ
หญิงลีมีเพลงคาเฟอีนนะคะ เชิญแฟนๆ เข้าชมทางช่อง YouTube Grammy Gold Official นะคะ และถ้าใครอยาก
จะเห็นกิจกรรมส่วนตัวหรือสวนน้ำรีสอร์ทต่างๆ ก็เข้าชมที่แฟนเพจหญิงลีศรีจุมพลค่ะ ค่ะ โอ้วันนี้ม่วนชื่นมากขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณมากเล ยค่ะ ขอบคุณมากคาปูชิโน่ เอ อ เดี๋ยวขอตัวไปเต้นก่อนแป๊บนึงขอซ้อมนิด นึงลง TikTok คุณผู้ชมค่ะ ค่ะทีมงานน่ารักมากใจดีกับหญิงมากขอบคุณนะคะเอ็กเพ โซ เอา ได้ ค่ะ เออ ค่ะ